ส่วนพี่สาวของเราพี่ฝนธนสุนทรเองก็บอกว่าเวลามูก็ต้องมูให้สุดค่ะแล้ว มันจะเจอกับความปังปังปังนี่เป็นสิ่งที่พี่ฝนธนสุนทรเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าเวลามูเนี่ยมูให้สุดแล้วเดี๋ยวจะหยุดที่ความปังแต่ต้องมูอย่างมีสตินะ ค่ะอืม
ช่วยให้เธอสมหวังตามที่ขอไว้แบบทันตาเห็นน่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่ฝนเดินทางไปมูเตลูขอพร
ด้วยการขึ้นบันไดจำนวน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
เดินยังไงไหว ฟังแล้วขาสั่นเลย

ใช่มันต้องไปด้วยแรงศรัทธาจริง
เพื่อที่จะขึ้นไปยังเขาวงพระจันทร์จังหวัดลบบุรี
นามัศกาลรอยพระพุทธบาท
และขอพรจากแม่นางเกดมณีศรีประจันทร์ที่ถ้ำค่ะ

อันนี้ภาพคือตอนลงจากเขามาในตอนเช้า

พันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นพี่แจ๊ค ไม่ไหวนะ
แล้วจะบอกว่าพอขึ้นไปแล้วลงมาปุ๊บ

เพราะมีเจ้าภาพติดต่องานมาสี่งานรวดจุก

ตุ๊กกงตุ๊กแก่แสดงว่าเป็นธรรมชาติมากเลย
นับกี่ตัวตุ๊กแกมีสี่ขา
เห็นเมื่อสักครู่มีสามตัวอุ๊ยสี่สาม
น้องพลอยฉันซึมซับบรรยากาศความขลังของวัดเขาอยู่นะ
คือตอนนี้เนี่ยนะพี่ฝนบอกว่าพอได้งานแล้ว
เพราะว่าขึ้นไปของานใช่ไหมพอลงมาปุ๊บพอได้งานสี่งาน
พี่ฝนเตรียมแล้วเตรียมเอาชุดขึ้นไปเปลี่ยนให้แม่นางเกดมณีศรีประจันทร์
ตามที่ได้บอกกับท่านไว้เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทำให้พี่ฝนเนี่ยสมหวัง

ก็ขอตอนกลางคืนนะคะเชื่อไหมว่าตอนเช้าลงมาได้รับข่าวดีเลย
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ปั้งปั้งปังเลยนะต้องคำว่าไม่ได้ปังครั้งเดียวนะสามสามปังมี
มีเรื่องใหญ่สามเรื่องเข้ามาในตัวเรา
เราต้องกลับไปหาท่านอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ก็ซื้อของแบบไปขอเจ้าแม่ไว้นะคะ
เจ้าแม่บนเขาวงพระจันทร์นะคะก็ซื้อผ้าสบายแล้วก็เครื่องทรง ไปถวายท่าน
ก็กะว่าจะไปเปลี่ยนให้ท่านแล้วก็ไปร้องเพลงให้ท่านฟังอีก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่เขาขอแล้วเขาได้อะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เห็นบอกว่าวันพุธนี้แหละเออเดี๋ยวเขาจะไปกันอะ
นะจะขออะไรมามันต้องได้มาด้วยความยากลำบากนิดนึงก็แล้วกันถึงจะสมหวังนะคะ